วันนี้นะคะสกูลพิเศษของเราส่งเรือนขวัญที่ไม่มา
เตี๋ยวเป็ดที่เขาบอกว่าอร่อยล้ำเลิศมาก
เรือนขวัญก็ขอโชว์ลำกรสู้เลย
ที่สำคัญสกรูปนี้ต้องดูคุณผู้ชมมีเลขด้วย
มีตัวเลขอยู่ตอนท้ายจะเป็นยังไงไปชมสกู๊ปพิเศษกันเลยค่ะ ฉันนั่งรถจากวิภามาคลองหกมาตามหาดาวตลกขายก๋วยเตี๋ยวมองจากนอกร้านอ้อดูดีทีเดียววันนี้จะกินเตี๋ยวให้
เต็มเหนียวเต็มที่ไปเลยเธอก๋วยเตี๋ยวของน้าพวงนี่ไม่ต้องห่วงเขาบอกกินแล้ว มันจะง่วงๆเฮ้ยจริงไหมเห็น

เต็มใบ อ้าว เฮ้ย สมุนไพรในข่าว ใช่เลย เอ้าแหม ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมาถามน้าพวงอีกทีนึงละกันนะคะ
แต่ตอนนี้มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้าพวง
เจ้าของร้านเขาหายไปไหน เดี๋ยวได้ขโมยเป็ดกลับบ้านเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนน้าพวงน้าพวงน้าพวง

พวง
ยงใคร

โอ้ยสวัสดีนะ
จะไปยืนอะไรตรงโน้นเนี่ย แหม

ข้างนอกมันร้อนเนอะ
โอ้โหวันนี้ทำงานแบบมีความสุขมากเพราะอะไรรู้ไหมนะบัว

อาหารเต็มโต๊ะไปเลยจ้านะคะ
อันนี้เราบุกมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของน้าพวง

ถ้าจะ ใส่ปากนะ

จะอร่อยมากใส่พวกแกงพวกอะไรเนี่ยจะไม่
ก็อร่อย เป็ด แหม
เป็ดนี่สั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล จากโรงงานเลย

แต่ถ้าไม่มีเป็ดเราก็เอาไก่มาทุบปาก

ไม่ใช่ ขวัญเห็นน้าพวงมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเนาะ

อายุนะก็ไม่น้อยแล้วเนาะ

เกิดมาไม่เคยอายุเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย

ก็ปีเดียวจริงๆนอกนั้นก็สิบหกสิบเจ็ดมาเรื่อย

สิบสาม โอ้โหแบบ มา หกสิบสาม หกสาม สามหก ขอให้มีงานแต่มีแบบเรื่อยๆก็แล้วกัน

มีบ้างหยุดบ้างพักผ่อนบ้าง
ความสุขของน้าที่มาทำร้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน

นอกจากว่ามีรสชาติอาหารอร่อยๆให้แขกแล้ว
ก็ยังได้เจอคนนู้นคนนี้เจอคนที่มากิน
เขาก็มาทักมาทายมาถ่ายรูป

จ้าแล้วเขาก็มาชื่นชมอุ้ยอาหารอร่อยจังเลยอะไรเงี้ย นี่ อืม
เป็นความสุขของเรานะ ที่ที่ได้ เจอคนนู้นคนนี้ อ๋อ ค่ะ อื

ขอบคุณนะขอบคุณนะครับที่ช่วยดู
เจอกันที่ไหนก็โอ้ยพอทักมาทายกันว่าโอ้ชอบจังเลยสามน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ

ไม่ใช่ เกือบแล้ว
แหม พูดซะเนียนเลยเกือบเคลิ้มแล้ว
ก็ชอบจังก็ถ่ายลงถ่ายรูปกันก็รู้สึกอบอุ่นไปที่ไหนก็ทักทายกัน
ขอบคุณแม่ๆนะแล้วก็อยู่ไอ้บันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยดู
แล้วก็ ผ่อนคลายผ่อนคลายไป

นี่นะคะเอาวันนี้นะคะขอบคุณน้าพงษ์มากเลยที่มาพูดคุยด้วยกันรวมถึงวันนี้
มีอาหารอร่อยๆให้เราด้วยนะคะ
ชิมกันทีมงานมาทีมงานของบันเทิงไทยรัฐมาเดี๋ยวต้องชิมให้หมดเลย
ตากล้องหนูยิ้มเลยข้างหลัง

แหม อย่างนี้ไม่เคยเรียกนะ

แจ๊คพอเห็นอะไรไหมตอนขาไปเนี่ยโวยวายมาก

แต่อย่าเพิ่งว่าเรือนขวัญค่ะฝากตัวเลขมาด้วยค่ะ
ต้องอ่านด้วยนะคะสรุปเรื่องตัวเลขอายุนะพวงหกสาม
ค่ะถ้าใครจะไปกลับก็สามหกตามสบายเลยนะคะ
ส่วนบ้านเลขที่น้าพวงนะคะยังไม่จบ